คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เขาบอกว่าพระนางที่เคมีเข้ากันก็มีหลายคู่
แต่คู่นี้บอกเลยว่าเข้ากันเข้ากันสุดนะคะ
มีนพีชยาแล้วก็วินเมธาวินคุณผู้ชม
ตอนนี้กำลังถ่ายซีรีส์ด้วยกันอยู่นะคะเรื่องว่าแอปร้ายให้นายไม่รัก
ได้อยู่นะหน้าตาเขาคู่กันได้อยู่นะ
กิจกรรมยามว่างในกองละครของทั้งคู่นะคะก็คือการชวนกันเล่นนี่แหละค่ะ
เป็นการละลายพฤติกรรมไปด้วยนะจะได้สนิทกันมากขึ้น

และต้องบอกเลยนะว่าคู่นี้เขาเพิ่งเคยร่วมงานกันเป็นครั้งแรก
แล้วก็สนิทสนมกันเร็วมากเลย
อาจจะเป็นเพราะนะเป็นคนขี้เล่นด้วยกันทั้งคู่นะคะ

ทั้งคู่มีคิวถ่ายละครด้วยกัน
สาวมีนก็เป็นตัวแทนของภาคอีสานนะคะ
ส่วนหนุ่มวินค่ะเป็นตัวแทนของภาคใต้

เออเขาเป็นคนกรุงเทพนั่นแหละนะคะ

ที่บอกว่าเป็นตัวแทนของแต่ละภาคเนี่ย
เขาไม่ได้มาประกวดประขันอะไรกันนะ
แต่เขามาผลัดกันสอนพูดภาษาท้องถิ่น
แฟนคลับเห็นคลิปนี้แล้วบอกพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
มันน่ารักสุดไปเลยจ้า

ได้ แหม
เจ้าซื้ออีหยังไม่ใช่เหล่าซื้อเหล่าซื้อแล้วมันอาจารย์

ไม่ได้แปลว่าไปทำไร่นะคะถามว่าไปทำอะไร
นี่แหละอยู่ทั้งใต้อยู่ทั้งอีสานเลย
ไม่ได้พูดภาษาเหนือไงนี่จะไปคบก็ไม่ได้อีก

อันจะอีอะไรแบบนี้